ดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับกรณีที่หลายคนเนี่ยมองว่า
รวมถึงมีมาตรา สี่สิบสี่ ด้วย ตกลงอำนาจใช้อันไหนอย่างไร
อนุญาตให้เข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายแล้วเนี่ย
แล้วก็บอกด้วยว่าจะกระทำปฏิบัติการด้วยความอดทนแล้วก็อดกลั้นค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ เชิญค่ะ
ล่าสุดนั้นปรากฏภายในวัดพระธรรมกายพร้อมนำข้อมูลทั้งหมดไปตรวจสอบ
เพื่อหาความชัดเจนอีกครั้งครับขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่บริเวณคลองสามออกมาชูป้ายประท้วง
บอกว่าได้รับผลกระทบจากการปิดพื้นที่ครับ
และนี่คือภาพของประชาชนที่อ้างว่าพักอาศัยอยู่บริเวณคลอง๓
ใกล้เคียงกับวัดพระธรรมกายนะครับโดยช่วงเย็นที่ผ่านมานั้น
ทั้งหมดได้เดินทางมาชูป้ายประท้วงและบางส่วนต่างร่ำให้แสดงความทุกข์ใจ
บริเวณด้านหน้าประตูเจ็ดหลังได้รับความเดือดร้อนจากการที่ถูกตำรวจและทหาร
ปิดถนนทางเข้าออกในหมู่บ้านและถูกกีดกันไม่ให้เข้าพื้นที่
พร้อมขับไล่ให้ใช้เส้นทางที่คนกลุ่มนี้บอกว่าอยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโล
ทำให้ไม่มีความสะดวกในการทำงานและพาญาติพี่น้องไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งความเดือดร้อนดังกล่าวแบ่งออกเป็นสองส่วนครับคือส่วนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมตามมาตรา สี่สิบ
และอีกส่วนหนึ่งอยู่นอกพื้นที่แต่ได้รับผลกระทบจากการปิดถนน
จึงอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือพร้อมขอให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบ
โดยการออกมาเรียกร้องครั้งนี้มีตำรวจรักษาการอยู่บริเวณด้านหน้าประตูเจ็ดไว้อย่างแน่นหนา
พร้อมเชิญแก่นำเข้าไปพูดคุยบริเวณด้านใน
โดยเจ้าหน้าที่รับปากว่าจะนำข้อเรียกร้องดังกล่าวไปหารือกับผู้มีอำนาจตัดสินใจ
ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวจะพอใจและเดินทางกลับไป
วันนี้ครบสิบวันเต็มกับปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อจับกลุ่มพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยแล้วนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันของวันนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเพิ่มเติมได้
ที่ทำได้มากที่สุดยังคงเป็นการนำกำลังไปยึดพื้นที่บางส่วนไว้
และตรึงกำลังบริเวณโดยรอบไว้ทุกประตูโดยเฉพาะประตูเจ็ดแห่งนี้
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลล่าสุดเข้ามานะครับว่า
พบสัญญาณโทรศัพท์ส่วนตัวของพระธรรมชโยอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
เรื่องนี้เป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าบุคคลใดเป็นผู้ครอบครองหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าว
เพราะไม่ได้หมายความว่าพระธรรมชโยจะเป็นผู้โทรออกไป
อาจจะเป็นลูกศิษย์คนสนิทใกล้ชิดเป็นผู้ถือครองหรือสื่อสารแทนก็เป็นได้
พร้อมยืนยันด้วยนะครับว่าการเข้าตรวจค้นวัดนั้นไม่ได้ต้องการทำลายวัด
แต่ต้องการพิสูจน์ความชัดเจนในการค้นหาตัวบุคคลเท่านั้นโดยไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง
กรณีที่หลายฝ่าย มองว่า เจ้าหน้าที่ มีอำนาจ ตามมาตรา สี่ สิบสี่ ในการ เข้าตรวจค้นบาทอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ พยา พยายามที่ จะ
แต่ดูเหมือนไม่ได้ใช้ อำนาจนั้นอย่าง เต็มที่ กดดันนะครับเพื่อให้เขาออกมาแ ต่ขณะ
โดยจะเริ่มจากการใช้มาตรการกดดันก่อน ซึ่งการเข้าตรวจค้นนั้นจะดำเนินการเมื่อไหร่ก็ได้
เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีความพร้อมทั้งกำลังทหารและตำรวจ
แต่สาเหตุที่ยังไม่เข้าตรวจค้นในครั้งนี้เนื่องจากหากเข้าไปแล้วเกิดการปะทะ
จะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมทั้งสองฝ่ายเพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ทางศาสนา
พร้อมวิงวอนขอให้วัดพระธรรมกายอย่าใช้มวลชนเป็นตัวประกัน
แต่เจ้าหน้าที่ยังสามารถใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการเข้าตรวจค้นวัดต่อไปได้
โดยอ้างนะครับว่าหากเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการดังกล่าวจริงเชื่อว่าจะไม่สวมใส่เครื่องแบบเพื่อให้ถูกเป็นเป้าในการโจมตีอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับต้องมาติดตามดูกันนะครับว่าปฏิบัติการในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายในครั้งนี้และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สาม
โดยมีมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นยาแรงในการควบคุมการปฏิบัติ ทั้งหมดนี้นั้นจะสามารถจับกุมตัวพระธรรมชโยได้หรือไม่ครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ